พูดถึงเรื่องคนบันเทิงดาราที่เราชื่นชอบก็โตขึ้นทุกวัน
บางคนก็มีครอบครัวกันไปแล้วนะคะบางคนก็มีลูกมีเต้ากันไปแล้ว
แต่บางคนก็ยังไม่มีไม่เป็นไรเลี้ยงหลานก่อนแล้วกัน
หลานแต่ละคนเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเป็นลูกเลยนะเขารักขนาดไหน
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะมาที่บ้านแรกเลยนะ
คุณแพนเค้กเขมมะนิดนี่แหละบอกเลยใช่
หลานสาวตัวน้อยค่ะน้องอัญชันกับน้องลูกจันทร์นี่แหละ
ลูกของหนุ่มพัตเตอร์อันนี้เป็นน้องชายของแพนเค้กนะคะ
หลานเนี่ยเขาเรียกว่าป้าแพนโอ้โห นี่
โตแล้วอะเรียกพี่ยังได้เลยนะเออ
เมนต์เวลาป้าแพนอยู่กับหลานนะคะก็มีหลายกิจกรรมทำด้วยกันค่ะ
ทั้งเดินแบบรีวิวเสื้อผ้าทำน้ำผลไม้ออกกำลังกายด้วยกัน
หลานเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ารักรักป้าแพนที่สุดเนี่ยโอ้โห
ชุดอลังการมากเลยนะ เห็นแบบนี้แล้วค่ะ ชุดป้าแพนน่ะเนาะ
อยากจะให้สาวแพนเขามีลูกจริงนะเพราะว่าอะไรเห็นแล้วดูแลหลานดีเหลือเกิน
และนี่เวลาทำผิดก็ไม่ใช่ว่าใจดีปล่อยปากนะจ๊ะ
ทำผิดก็ต้องดุด้วยเรียกมาเตือนแบบจริงจังเลยนะ
เรียกว่าสอนแบบตั้งใจเลยค่ะเดี๋ยวไปดูความน่ารักเต็มเลยจ้า
บรรยากาศในบ้านเนี่ยมีเด็กนี่มันคึกคักจริงๆนะ
นี่ดูแพนเค้กเลี้ยงหลานได้แบบคุ้นไม้คุ้นมือดีจังเลยนะ
เข้าเอวนะ ไว้ถ้าเกิดว่าแพนมีข่าวดีเองบ้างก็น่าจะถนัดเลย

ต่อกันที่บ้านนี้ค่ะคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนะคะกับน้องปกป้อง
หลานชายที่ลุงแขนเนี่ยรักมากน้องปกป้องเนี่ยเป็นลูกชายของพี่ดีเจต้นหอมนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าลุงแขนเนี่ยรักน้องปกป้องมากจริงถึงขั้นเคยเสียน้ำตาแหมะให้น้องก็มีแล้วเหมือนกัน
คือตอนนั้นเนี่ยลุงแขนะคะแต่งตัวเป็นหญิงไงแต่ว่าน้องปกป้องก็ยังจำลุงแขได้
แขก็เลยร้องไห้ค่ะเพราะว่าดีใจนั่นเองนะคะ
และที่ผ่านมาค่ะลุงแขจะคอยสอนภาษาสวีเดนให้กับน้องปกป้องไง
สอนกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดคุณผู้ชมขาตั้งแต่ปกป้องเป็นตัวจิ๋ว
จิ๋วตอนนี้ไปดูคลิปความน่ารักความซีของลุงกับหลานคู่นี้กันหน่อยค่ะ
พูดกันรู้เรื่องเลยเนอะ
Spola stunder Boccia. โอ้นี่พูดกันรู้เรื่องเลยเนาะ ภาษาไทยอาจจะยังพูดไม่ชัดแต่สวีเดนปกป้องพูดปลอเลยนะจ๊ะ

นี่เลยค่ะพี่ป้องนวัดนะคะพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราค่ะ
เห็นมาสแมนแฮนซัมกล้ามโตคุณผู้ชม

แต่ที่แน่นะคะมีหลานสองคนนี่แหละค่ะน่ารักมาก
น้องปายแล้วก็หมูปิ่นนี่เขาชอบเรียกว่าเป็นหมูอ้วนๆอะนะคะโอ้ก็เป็นลูกสาวของพี่เออเป็นลูกสาวของพี่สาวพี่ป้องเนี่ยแหละค่ะ เออนะคะ ซึ่งเวลา moment เวลาเขาอยู่กับหลานๆน่ารักมากนะคะ เสียงหวานละ ได้หลานสาว
สุดนะคะนี่เป็นหลานสาวนะคะน้าป้องยังหลงรักขนาดนี้ค่ะ
ถ้ามีลูกเป็นของตัวเองล่ะคะโอ้โหดิฉันรับรอง

คอกกี้นะคะเรียกว่าน่ารักนะคะเป็นมุมที่น่าอ่อนโยนอ่อนโยน
คือเวลาพี่ป้องอยู่กับหลานยังละมุนขนาดนี้เลย
ก่อนจะมองข้ามไปที่ลูกเขาถ้าพี่ป้องอยู่กับแฟนเขาเนี่ยจะละมุนขนาดไหน

เชอรี่เธอก็คิดไกลอยากเห็นเหมือนกันนะ

อ้าวแจ๊กกะลีนเราอะเราอะ